มาดูกันต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่พิเศษชายแดนไทยกัมพูชาทางด้านจังหวัดสระแก้วนะคะ
ตอนนี้ก็มีความคืบหน้าเป็นลำดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบการก่อสร้างด่านพรมแดนแห่งใหม่นะคะ
บ้านหนองเอี่ยนสตึงบทพร้อมทั้งยืนยันด้วยนะคะว่าจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในรัฐบาลคสชแน่นอน
นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมพร้อมคณะ
เดินทางไปดูความคืบหน้าการก่อสร้างด่านพรมแดนถาวรน้องเอียนสตึงบท
ซึ่งจะเป็นด่านแห่งใหม่รองรับการขนส่งสินค้าตามเส้นทางโลจิสติกเชื่อมกับอาเซียน
หลังจากด่านพรมแดนถาวรบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศเจริญเติบโตมากขึ้น
ทำให้การคมนาคมติดขัดทำให้การขนส่งสินค้าสู่กัมพูชาล่าช้า
ที่ถือว่าเป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล
ที่ต้องการให้ก่อสร้างเสร็จสิ้นโดยเร็ว
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็เปิดเผยว่า
จากการติดตามผลก็เชื่อมั่นนะคะ

รวมทั้งสะพานข้ามแดนและถนนเชื่อมต่อ
จะสามารถดำเนินการเสร็จสิ้นในรัฐบาลชุดนี้
โดยเฉพาะสะพานซึ่งรัฐบาลไทยให้รัฐบาลกัมพูชา

ว่าเสร็จทันตามเป้าหมายแน่นอน
ขณะนี้ก็มีการสำรวจเรื่องกรรมสิทธิ์ที่ดินอยู่ครับก็น่า
จะเสร็จเร็วๆนี้นะครับ ก็น่าจะเริ่มต้นได้ประมาณสัก
ก่อนที่จะไปกลุ่มการจัดซื้อจัดจ้าให้ผู้รับเหมาเข้ามาทำ
แล้วก็ ถนนก็ใช้ศูนย์สร้างถนนของของกรมจะทำได้เร็วกว่ากว่าที่จะไปเป็นการจัดซื้อจัดจ้างให้ผู้รับเหมาเข้ามาทำก็อยากจะทำให้เสร็จภายในรัฐบาล
นายอาคมก็ยังระบุด้วยนะคะว่ากระทรวงคมนาคม
ได้เตรียมงบในการพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษจุดที่สอง
ที่ตำบลป่าไร่อำเภออรัญญประเทศเอาไว้แล้วนะคะ
เพื่อที่จะรองรับการพัฒนาเศรษฐกิจชายแดนอีกจุดหนึ่ง
รวมทั้งจุดกระจายสินค้าที่ต้องรองรับสินค้าได้อย่างเท่าเทียมกัน

ล่าสุดในฝั่งไทยก็ได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วค่ะ
เหลือแต่ในฝั่งกัมพูชานะคะที่ยังติดขัดอยู่บางช่วง
และรัฐบาลกัมพูชายังร้องขอให้ไทย
เข้าไปช่วยดูแลระบบสถานีรถไฟให้อีกด้วยค่ะ